เมื่อวานคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมไปออกรายการ
แล้วคุณแม่นะครับก็บอกว่ายังเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนคนที่สูญเสียลูกสาวก็คงเสียใจนะครับ
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุเอาพูดถึงคนนี้ก่อน
ฮิปโปฉันชนะได้พยายามให้แม่ออกไปพบที่ท่าเรืออีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขอร้องแม่ว่าแม่อย่าเพิ่งให้ข่าว
ซึ่งแม่ค้างคาใจเรื่องนี้กับฮิปโปจนถึงทุกวันนี้
แม่บอกนะครับเพื่อนลูกคนนี้มีจุดประสงค์อะไร
เพราะต่อมาก็มารู้ว่าฮิปโปไปเจอกระติกที่ท่าเรือ
ก่อนที่มาเจอแม่ไปคุยอะไรกันมา
แม่ติดใจฝังอยู่ในหัวใจว่าไปคุยอะไรกัน
ทำให้แม่ก็เลยไม่ไว้ใจฮะตั้งแต่จุดตรงนั้นแหละ
ไม่ไว้ใจบรรดาเพื่อนของลูกเลย
ทั้งฮิปโป ที่เป็นคนไปปรากฏ อืม
อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือที่อู่จอดเรือนะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยค่ะ ใช่นะครับ
แล้วก็ทั้งแอนนารวมถึงออนอีกคน
เหตุผลก็คือมันไม่เป็นธรรมชาติ
ทุกคนปิดบังอะไรแม่อยู่นะครับ
แม่สงสัยว่าทุกวันนี้เอาฮิปโปก่อนเลย
โปให้สัมภาษณ์นักข่าวในฐานะอะไร
และแม่ก็ยังไม่พอใจแอนนาด้วยเจาะไปที่แอนนา
ที่ให้ข้อมูลเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
ที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพ

จากโบสถ์ที่สุขุมวิทย์เป็นโบสถ์พระมหาทัย

และแอนนารู้ไหมว่าตอนนี้เขาเตรียมจัดงานไปถึงขนาดไหนแล้ว
แต่อยู่แอนนาจะไปเปลี่ยนสถานที่เนี่ย
แม่ก็ถามหน่อยเถอะแอนนามีจุดประสงค์อะไร

คุณแม่ย้ำว่าต่อจากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโม

เข้าใจว่าทุกคนพูดในฐานะเพื่อน
แต่ปัจจุบันแม่คือผู้จัดการมรดก

ทุกอย่างต้องได้รับอนุญาตจากแม่ก่อนนะครับ

เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องกระติกไม่เคยให้ข้อมูลอะไรกับแม่
ทั้งที่แม่ควรจะเป็นคนแรกที่กระติกต้องบอก
แต่กระติกปล่อยให้ล่วงเลยมาจนโอ้โหสี่วันเต็ม
ก็มาเจอกันที่สพเมืองนนทบุรีจำได้ไหมฮะ

แต่กระติกไม่มีความจริงใจหรือสำนึกผิดใด
โต้เถียงแม่ทุกคำเลยนะครับ ทีนี้จากกระติกแล้ว
เราไปที่คนอื่นบ้างฮะ ค่ะคนอื่นเนี่ยนะคะ
คือคือเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่คุณหลังจากที่คุณเพื่อนแต่ละคนที่ไล่เปอร์เซ็นต์
การให้อภัยของคุณแม่เนี่ยนะคะจากคุณกระติกมาแล้วเนี่ย
ก็มาถึงคนนี้คนนี้ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างเลย
ที่คุณแม่บอกว่าให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนที่อยู่ในเรือนะคะก็คือคุณปอแล้วก็คุณโรเบิร์ต
คุณปอก่อนเลยแหละ นะ อ่า ปอเนี่ยบอกว่าให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวแล้วแล้วแล้วพี่หนุ่มเดี๋ยวถามต่ออ่าแล้วโรเบิร์ตอะ
คุณแม่ก็บอกก็ให้อภัยร้อย เปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เพราะอะไรนะคะเพราะตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยเขามีการโทรศัพท์หาคุณแม่
เขาอยากมาเจอแม่อยากขอโทษแม่
แต่ว่าตอนนั้นแม่ยังโกรธอยู่
และเมื่อเขาโทรหาทุกวันถึงตอนนี้ก็ยังขอโทษ
และพร้อมที่จะดูแลแม่ทุกอย่างเหมือนที่แตงโมดูแลนะคะ

สุดท้ายคุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

คุณโรเบิร์ตล่ะคุณแม่ก็บอกก็เหมือนปอแหละ
ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาสม่ำเสมอ

ว่าเขาก็จริงใจกับคุณแม่นะครับ
คุณผู้ชมฟังประโยคนี้กันหน่อย

ค่ะดีค่ะ ค่ะ ฟังฮะ นะฮะปอให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เหมือนให้คะแนนข้อสอบกันเลยนะ

คุณผู้ชมฮะประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะฮะ
หลังจากที่คุณแม่ของคุณแตงโมไปให้สัมภาษณ์ในรายการนะครับ
เพราะว่าโอ้โหโลกโซเชียลก็กระหน่ำมาก
โดยเฉพาะเรื่องของเปอร์เซ็นต์การให้อภัยหนึ่งนะ
กับเรื่องของสองเงินเยียวยาสามสิบล้าน
คือคุณแม่พูดแบบนี้ครับ
บอกว่าได้คุยกับปอแล้วปอเนี่ยให้แม่คำนวณเงินทั้งหมดนะฮะ
แม่ก็เลยบอกว่าถ้านะถ้าแตงโมเล่นละครเรื่องหนึ่ง
ค่าตัวแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
คิดว่าหากแตงโมมีชีวิตอีกสามสิบปี
คูณดูสิฮะสามสิบปีคูณปีละล้านก็เท่าไหร่ สามสิบล้าน

แม่ก็ยืนยันตัวเลขนี้สามสิบล้าน
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องฟังคุณแม่เหมือนกัน

เรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังกับปอนะ นะฮะ
คุณหนุ่มถามอีกนะฮะสามสิบล้านเนี่ย รวมๆเลยใช่ไหม

คุณแม่บอกว่าปอก็สามสิบล้าน โรเบิร์ตก็สามสิบล้าน คนละ

จนกลายเป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ ค่ะ

คิด สามสิบ ล้านค่าเยียวยาแม่แตงโมเปิดใจออกทีวี
แล้วประเด็นที่คุณแม่พูดเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายได้ยินไหมคะ
ตั้งแต่เจอผู้ชายมาปอเป็นคนที่สุภาพที่สุดแล้ว

คือเจอกับปอช่วงที่คุณโมเธอเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยรู้จักปอมาก่อนเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่คุณแม่ไปออกรายการต้องยอมรับตรงนะคะว่า
กระแสสังคมมันตีกลับไปที่คุณแม่
หลายคนบอกผิดหวังงง
เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในขณะที่สังคม
ทวงถามความยุติธรรมให้กับลูกสาวคุณแม่
แต่สิ่งที่คุณแม่ออกมาพูดขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะ
อันนี้สังคมพูดนะคะแต่คุณแม่พูดส่วนใหญ่

คือเรื่องเงินคือเรื่องของเงินเยียวยาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นพอพูดออกมาแบบนี้เนี่ย
สังคมก็บอกว่าอ๋อแน่เงินซื้อความเป็นแม่ของฉันไม่ได้ค่ะ
อันนี้มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ขยี้ตาขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก
นี่คือความคิดของคนเป็นแม่จริงใช่ไหม
บางคนก็บอกว่าผิดหวังกันทั้งประเทศ

เมื่อวานนี้พี่หนุ่มก็บอกด้วยนะคะ
หารจานหลักของคนไทยทั้งประเทศเมื่อวานนี้คือ
บางคนก็บอกว่าฟังแล้วอาจจะดูเจ็บปวด

บางทีลูกอาจรักพ่อแม่
มากกว่าที่พ่อแม่รักลูกก็ได้นะคะ

หยิบยกคำให้สัมภาษณ์ของคุณแตงโมที่

คุณพัทรธิดา พัทรธิดา
คุณแตงโมเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะคะ
จากพัทรธิดาเป็นนิดาก็เพื่อแม่
เพราะไปล้อกับชื่อจริงของคุณแม่
คุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน
คุณแตงโมจากพัทรธิดาเป็นแตงโมนิดา
เพราะอยากให้แม่รู้สึกว่าคุณแตงโมก็รักแม่

แต่ชาวเน็ตโค้ดคำพูดของคุณแตงโมมา

แล้วก็เครื่องหมายคำถาม
บางคนก็โพสต์ข้อความเห็นใจนะคะในประเด็นของเพื่อน
ของคุณแตงโมที่คุณแม่ไปพาดพิงถึงในรายการโหนกระแส

โดยเฉพาะกับคุณแอนนา
ประโยคนี้หลายคนบอกถ้าเป็นแอนนาเนี่ยสะอึกเลยนะ
อยากให้แอนนางเงียบถ้าไม่อยากมีปัญหากับแม่

คือแอนนาตั้งใจที่จะช่วยจัดงานศพครั้งสุดท้ายของคุณแตงโมให้ดีที่สุด
แต่กลายเป็นว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าใครจะพูดถึงแตงโมเอ๊ะ

คุณแม่บอกว่าต่อไปนี้ใครจะพูดถึงคุณแตงโมต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อนนะคะ อ่า ครับ
ทีนี้บางคนก็ไปแสดงความคิดเห็นถึงคุณพ่อของคุณแตงโมนะคะ
คุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์
ซึ่งคุณแตงโมใช้นามสกุลของคุณพ่อ
หรือเรียกสั้นว่าคุณพ่อโสนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าจริงแล้วนี่เอารูปนี้มาโพสต์บอกว่า
คนที่รักแตงโมสุดหัวใจคือคนนี้ค่ะ

แล้วก็มีการนำภาพถ่ายที่เป็นภาพคู่นี้

พร้อมกับข้อความกลับบ้านเราเถอะลูก
ครับ นะคะดูภาพนี้แล้วก็บีบหัวใจปวดหัวใจเหมือนกันนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ

อย่าเพิ่งตัดสินว่าใครถูกหรือผิดยังไง
คือเราต้องฟังความคิดแล้วก็ฟังเหตุผลของเขาอีก
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าคุณแม่ก็ไปเปิดใจกับอีกรายการหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ในเรื่องที่พูดออกไปนะฮะ